ควันหลงวันแม่นะครับวันแม่ก็ต้องบอกรักแม่
แต่เมื่อลูกถูกกักตัวจะบอกรักแม่ยังไง
ให้เข้าไปถึงหัวใจของแม่ล่ะครับ

เพราะวันแม่ทุกปีจริงต้องไปก้มกราบที่ตักแม่เลย
แต่ว่าโควิดสิบเก้ามันเป็นแบบนี้ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ยังดีนะไอ้ที่กักตัวมันอยู่ใกล้กัน

บอกพ้นกักตัวเมื่อไหร่แม่จะเอาเงินไปให้แม่นะ
แล้วจะไปกราบแม่หอมให้ชื่นใจสักสามฟอดใหญ่
น่ารักสมแล้วที่เป็นวันแม่